บอกว่าขอร่วมอนุโมทนาบุญกับแก๊งกระถิ่นแก๊งนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ
เพราะว่าโอ้โหยอดเงินการทำบุญการร่วมบุญครั้งนี้นะคะ
หลักล้านเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าบรรดาแฟนโครงแฟนคลับเขานะคะ
โอ้โหมากันเยอะเลยทีเดียวค่ะก็คอยช่วยถวายนะฮะ
กระถิ่นกันนะคะถวายเงินกันร่วมทำบุญกันกับกันนพัฒน์นี่แหละค่ะ
มีการจัดรำวงย้อนยุคสไตล์งานวัดด้วยนะคะ
คืนก่อนงานแห่กระถิ่นถวายพระที่วัดโพธารามอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ยอดเงินในปีนี้โอ้โหพุ่งปรี๊ดไปนะคะ หนึ่งล้านสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
ซึ่งกันนพัฒน์กับบรรดาแฟนคลับต่างนะคะก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญกันทั่วหน้าค่ะ
แล้วก็เปิดใจถึงการร้องเพลงไม่เคยลืมที่พี่บอยโกเซียพงษ์แต่งให้เจ้าตัวด้วยเนี่ย
ให้ทุกคนแบบว่าจ่ายหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าก็คือรำวงได้แบบทั้งงาน
ตั้งแต่แบบเริ่มต้นจนถึงแบบเลิกการแสดงเลยอะไรอย่างนี้
ก็เป็นการนำเงินมาทำบุญร่วมกับเช้าวันนี้ด้วย
ด้วยความที่เราทำอาชีพตรงนี้ด้วยครับแล้วก็เหมือนเราพอเราได้มากเท่าไหร่

ก็เป็นเพลงที่พี่บอยโกสิยพงศ์ได้เขียนขึ้นมาเพื่อแต่งให้กับ คุณวิชัยนะครับผม
แล้วก็เป็นการแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวศรีวัฒนประภาทุกคนนะครับ
พอเราได้ทราบข่าวว่าพี่บอยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้กับครอบครัวศรีวรรณภา
ก็แสดงความเสียใจให้กับคุณวิชัยเนี่ยก็เลย รีบไปอัดวันนั้นเลยครับ
คือเป็นงานด่วนมากแล้วก็พี่บอยก็แบบว่าเร่งด่วนมาก
คืออยากทำงานชิ้นนี้ให้กับครอบครัวนี้นะครับ
เพราะว่าก็ได้อย่างที่ทราบกันว่าได้ทำประโยชน์ให้กับ คนไทยเรามากมาย
เราไปร่วมไปร่วมงานพระราชพิธีอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็คุณต๊อปคุณต๊อปก็มา ขอบคุณนะครับมาจับมือแล้วก็ขอบคุณ

คือเพลงเพราะมากขอบคุณที่ร้องให้
ค่ะก็คุณงามความดีของเจ้าสัววิชัยยังคงอยู่นะคะ

รวมไปถึงเรื่องราวการทำบุญทอดกระถิ่นครั้งนี้ของหนุ่มกัน

ต้องขออนุโมทนาบุญให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตตลอดไปนะคะ